คุณผู้ชมมากันที่สาวสวยคนนี้ดีกว่า
ทั้งสวยทั้งนิสัยดีแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้

จะอวดภาพแฟนหนุ่มก็คือพี่บอลคนนี้
ครั้งแรกในวันที่ฝ่ายชายขอแต่งงาน
ก็คือวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
และเผลอแป๊บเดียวค่ะพี่แจ๊กกะรีน
วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
พี่รถเมย์จะเข้าสู่ประตูวิวาแล้ว
โดยเมื่อวันเกิดวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พี่รถเมย์เขาก็เพิ่งจะโพสต์ภาพหวาน

ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมข่าวพี่รถเมย์เนี่ยเงียบจังเลยล่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากจบรายการข่าวใส่ไข่ของเรา
รถเมย์ก็เลยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
กับพี่บอลเนี่ยจะทำพิธียกน้ำชากันในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการฉลองมงคลสมรสที่เขาใหญ่

เหตุผลที่เงียบที่ไม่ได้แจ้งใครเพราะว่าเกรงใจพี่สื่อมวลชน

แล้วก็ห้องที่ใช้จัดงานที่ปาร์คไนเลิศเนี่ยก็เป็นแบบสวนเล็กอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบขอส่งภาพให้พี่สื่ออีกทีก็แล้วกัน
ส่วนความรู้สึกเขาบอกตอนนี้กังวล

กลัวจะมีการต้อนรับแขกได้ไม่ดี
และเหตุผลที่ว่าจะไปฉลองที่เขาใหญ่เนี่ย
เพราะว่าเป็นความตั้งใจของครอบครัวว่าที่เจ้าบ่าว
ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าพิธีกรร่วมรายการอย่างพี่หนุ่มกัญชัย
มดดำจะไปร่วมงานแต่งได้ด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นมีการแซวกันในรายการทุกวันเลยจ้า

ครบหรือยังนะเราทำอะไรครบหรือยังอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงรถเมย์จัด ยี่สิบแปด พฤศจิการอบหนึ่งที่กรุงเทพ
แล้วที่เป็นฉลองสมรสเลยที่เป็นแบบงานเลี้ยงอะค่ะ
เป็นที่เขาใหญ่วันที่สิบเก้าธันวา
ไปเขาใหญ่เพราะว่าจริงทางทางฝั่งบ้านพี่บอลนะคะ
คุณลุงพี่บอลกับลูกพี่ลูกน้องพี่บอลนะคะพี่ชาย
เขาทำร้านมิดวินเทอร์อยู่ที่เขาใหญ่

ก็เป็นแบบว่าช่วงที่แบบอากาศเย็น
ตอนนี้ทุกคนส่วนใหญ่ถ้าสมมุติเป็นแฟนรายการข่าวใส่ไข่
ทุกคนก็จะรอดูว่าวันที่ยี่สิบแปดจะมีใครไปบ้าง
เพราะว่าเขาพูดกันตลอดพี่หนุ่มกับพี่มดดำ

ใครไม่ไปเป็นหอมอานะอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นวันงานเราจะต้องถ่ายรูปกับพี่สองคน
แล้วหนูจะลงว่าพี่สองคนมางานหนู
งั้นเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าพี่มดดำกับพี่หนุ่ม
ใครจะอยู่ใครจะไป

ยินดีด้วยกับพี่รถเมย์นะคะ